มิลวานรายวัชนะคะกุนซือทีมชาติไทยก็พูดถึงคู่แข่งอินเดียค่ะว่าพัฒนาขึ้นมามากในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา แต่ว่าตัวเองแล้วก็ลูกทีมทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแน่นอนค่ะหลังจากเตรียมตัวมาเป็นอย่างดี
เชื่อว่าหลายคนเป็นเหมือนผมครับหลังจากจบเกมที่ทีมชาติไทยแข่งกับอินเดียแล้วนอนไม่หลับครับ
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยประกาศปลดมิรวรรณรายวัชออกจากตำแหน่ง

โดยมีผลทันทีนะครับซึ่งให้ผลว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่รูปแบบการเล่นของทีมชาติไทยที่สมาคมและทุกคนที่สนับสนุนทีมชาติไทยต้องการ
จึงไม่อาจนิ่งเฉยกับปัญหานี้ได้ครับ
นะ ที่มันมันไม่น่าจะ น่าสนใจสำหรับตัวนักบอล ครับ
อืม มันน่าจะคัดค้านกันอยู่ในใจ นะครับ แล้วก็มันน่าจะเป็นเรื่องของการสะสม สะสมมา ครับ ครับ
แล้ว พอถึง เวลาที่ จะเล่นจะคิด เล่นลุกจริง ๆ เนี่ย แล้วมันไม่ได้ซ้อมกันแบบสไตล์แบบนี้กันมาเนี่ย เบสเอ โทร ชวน แบ ครับ
มันก็มันก็ทำให้เหมือนทุกคนที่เล่นเนี่ยดูเหมือนว่าต่างคนมันต่างเล่นไง อืม
ต่างคนต่างแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเอา ก็ มิลวาลาย

ไม่สามารถจะวาง แท็กติกไป
อาจจะเป็นเพราะตัวเขาเองเนี่ย
โดยตลอด พอต้องบุกคู่แข่งเนี่ยมันเจาะไม่เป็นเนี่ยต้องอาศัยลูกโยนบ้างอะไรบ้าง อืม
เจาะแบบตามช่องอะไรต่างๆมันครับ
มันไม่มีเลยการการเล่นการโจมตีเกมรุกแบบนี้ไม่มี
มันต้องพึ่ง ออกข้างแล้วโยนหรืออะไรแบบเนี้ย
ปัญหาน่าจะเป็นเรื่องจริงตั้งแต่กลับมาเนี่ย ครับ
พวกตัวตัวที่กลับมาจากที่เล่นต่างแดนเนี่ยจะไม่พอใจ อืมกัน
คือสะสมเรื่องวิธีการเล่นที่นักฟุตบอลไม่เห็นด้วยกับโค้ช เช่น
แล้วโค้ชก็ยังจะเล่นแบบเดิม เหมือนบอลอาเซียนอะ ที่เห็นอยู่อะ
ครับ ซึ่งซึ่งมันมันมันคัดค้านในใจของนักฟุตบอลอยู่แล้วว่า
ฟุตบอลระดับเนี้ยมันมันควรจะเคลื่อนที่ไปไปเกมรุกไปเลย
ซึ่งซึ่งมันถามว่านักบอลมีมีสิทธิ์คิดไหม
มันมีสิทธิ์คิดเพราะว่าตัวตัวนักบอลก็มองว่า ฝีเท้าเขามันน่าจะ
ดีกว่าเงี้ย เหนือกว่าเงี้ย อืม ครับ
แล้วทำไมต้องมาเล่นแบบนี้ อะไรต่างๆแบบเนี้ย
ครับ คือมันจะสังเกตว่าลูกยาวัดเล่นเนี่ยฟุตบอลเนี่ย
แดน แดนหลังเนี่ย ไม่เคยดันไปถึงแบบเกือบจะครึ่งสนามเลยอะ อื
มันก็จะห้อยท้ายไว้เหมือนเหมือนมันเน็ตเน็ตเชฟเกมรับไว้อยู่ตรงเนี้ย
อืม มันก็มันเป็นปัญหาที่กล้าการันตีว่ามันไม่มีนักบอลพอใจหรอก อืม
เพราะฉะนั้นก็มันมันต้องเล่นไงมันต้องเล่นมันก็ต้องฝืนฝืนที่จะเล่นอืม
เพราะฉะนั้นวิธีการเล่นที่มันฝืนเนี่ยยังไงมันก็ไม่ทำให้ผลงานออกมาได้ดีหรอก ครับ
ใช่บุกไม่เป็นเลยเพราะเพราะรายวัชเขาไม่ใช่โค้ชทำเกมบุกอยู่แล้ว
อืม ครับ เขาทำเกมรับแล้วสวนอย่างเดียว ก็
ถ้าเป็นจริงๆ ถ้าเป็นระดับทวีปอะมันก็กับทีมที่มันเกรดดีกว่าฝ่ายอินเดีย
นะครับ อ่ามันก็เหมาะเหมาะแหละผมว่าเหมาะเพราะว่าตอนบอลโลกรอบคัดเลือกสามนัดสุดท้าย ครับ
เขาก็ได้รับคำชมอยู่นะว่า ตัดเกมรับได้ดี อืม

แต่พอมาเล่นในอาเซียนเนี่ย มันก็ไม่เหมาะแล้ว
เพราะทีมไทยจะมาตั้งรับกับทีมจากระดับมาเลเซียหรือพวกเนี้ยมันก็ คงจะผิดจาก ธรรมชาติ ของคนไทยไปหน่อยนะฮะอืม
ครับ เจอทีมที่มาตรฐานอาจจะดูด้อยกว่าเรา ไม่มากเนี่ยเราก็ไปตั้งรับอะไรเงี้ย อืม ครับ
ว่าเราต้องบุก คือคุยกับรุ่นพี่ทีมชาติหลายๆคนเนี่ยนะ อืม
เขาก็พูดเหมือนกันว่า ตอนเขาเล่นทีมชาติเขาก็ไม่เคยตั้งรับกับพวกมาเลเซียอินโด

แต่เพียงเพียงว่านัดเนี้ยเจออินเดียมันมันอาจจะเป็น เกมที่พิเศษไปหน่อย
คือว่า เอ่อเราเหมือนจะเดินหน้าเข้าหานะครับ จะจะเดินหน้าเข้าหาอินเดีย ครับ
อินเดียก็จะเล่นเล่นรอจังหวะเล่นรอรับให้แน่น แล้วก็หาโอกาสสวนกลับ
ทั้งสองลูกทั้งตั้งแต่ลูกแรกถึงลูกที่สี่ ชัดเจนครับครับ
พอครึ่งหลังมันเสียประตูจากความผิดพลาดจากการสวนกลับทั้งสามลูก
มันก็เลย กลายเป็นที่บอกว่าผิดธรรมชาติของรายวัฒน์ไป
ว่าไปบุกใส่เขาแล้ว มันจะตั้งรับกลายเป็นบุกใส่ อินเดียอืม ครับ
ซึ่งอินเดียก็ ย้อนรอยก็เลยก็เล่นแบบนี้ฮะรับแล้ว สวนอืม
มันอาจจะเป็นเกมที่ต่างจากมาเลเซียหรือว่าเกมอื่นๆ
ครับ มันไม่ได้อาจจะไม่ได้ต่อต้านออกมาด้วยสถานการณ์
แต่ว่า ไอการการทำเงียบๆเนี่ยการที่มันฟุตบอลเนี่ย
ถ้ามันไม่คุยกัน เมื่อวานคุณดูบอลทีมชาติไทยเล่น
คุณ เห็นเขาส่งเสียงกันไหม คุณเห็นเขาให้เสียงกันไหมเ ฮ้ย ครับ อืม อื ม
ตรงตรงมาช่วยช่วยไหมมีมันเหมือนกับต่างคนต่างเป็นใบ้อะ ใน อืม
เงียบเงียบจิบเงียบต่างคนนะเฮ้ยอะไรเกิดขึ้นวะเนี่ยอะไรมันมันไม่ใช่อะ
ฟุตบอลมันถ้าเราดูบอลนอกมันจะตะโกนกันเสียงดังลั่นสนามหมดอะ
แต่ของไทยมันไม่ใช่ เพราะนี่คือการสื่อสารระหว่างโค้ชกับผู้เล่นด้วย
ถ้าคุณไม่มีสัมพันธ์กันเขาเรียกถ้าเกิดไม่มีมนุษยสัมพันธ์กันเนี่ย
มันไปยาก มันไปยากอันนี้ชัดเจนที่สุดอืมครับ
ครับ ที่ทุกคนเรียก ร้อง โค้ช ซิโก้คงคงปิดประตูไปเลยครับ

กับสมาคมชุดนี้คงทำงานด้วยกันไม่ได้
ทั้งปัญหาความขัดแย้งกับทีมเทคนิค
แล้วก็ตัวนายกสมาคมเองแต่ ประโยค อมตะนั่นนะฮะอืมครับ
ใครใครไม่อายผมอายเนี่ยนะ ที่แพ้ญี่ปุ่นเนี่ยอืม
มันก็คงยากแล้วเพราะนั่นก็เป็นชนวนที่ทำให้ซิโก้ลาออก
ก็คงคงยากครับซิโก้ก็คงคง หนึ่ง
ไม่น่าจะรับงานนี้และทางสมาคมก็ไม่น่าจะติดต่อซิโก้
มันก็คงจะไม่ใช่แล้ว ครับ ที่ก็คือคือ
ที่ผมบอกไงเขามีเอกลักษณ์ในการเล่นบอลชัดเจน นะ อืม
แล้วก็ฟุตบอลเนี่ยเล่นแล้วสวยงามแล้วก็ไม่ได้เสียหาย
แต่เพียงแต่ว่าพอไปต่อกรกับทางนู้นเนี่ยมันมัน
เขาก็ต้องได้ประสบการณ์แล้วก็ต้องมาคิดอีกทีละ อืม
ใช่ไหมแต่เมื่อเขามีประสบการณ์แล้วให้เขาได้ใช้ประสบการณ์ก่อนดิ เออ

ครับ ใช่ไหมและไอ้สิ่งที่คนมันทำมาดี
ดีสมมติทำดีมาแปดสิบเสียยี่สิบคุณปัดเขาเลย
เพราะว่าเป็นรากฐานที่ไม่ดีต่อ

คตนะ ครับ อืม เลิกไอ้โค้ชฝรั่งเลิกเถอะ มันเลิกเถอะเพราะ
เขาไม่เข้าใจวิสัย ภาพลักษณ์ของคนไทยไอ้ของนอกต้องดี
ของนอกของดี คนไทยก็ไม่ได้ใช้อืม

ก็บอกแล้วเพราะเขารู้จักบอลไทยอยู่แล้วเขาเขา รู้จักบอลไทยค่อนข้างดีอืม
พลิกสถานการณ์ได้ตอนนี้คือนักฟุตบอลทุกคนเนี่ย ครับ

ครับ คุณคุณไปในนามตัวทีมชาติไทย

ว่าทุกคนไปทำหน้าที่แทนคนไทยทั้งประเทศ

และสุดท้ายมันก็คือเป็นทีมเวิร์ก

จะตั้งใครก็ตามจะอะไรใครก็ตาม
จะเข้ามาถ้าเกิดจากการอคติเนี่ย
มันไม่สามารถที่ทำให้ฟุตบอลเจริญไปได้
คือฟุตบอลเนี่ยไม่ใช่การเมืองไง ครับ

คนที่เข้ามาเนี่ยมันก็ต้องไม่คิดเรื่องการเมือง

คนไม่เคยถูกกันไม่ถูกกันมายังกลับมาคุยกันได้

โปรดติดตามตอนต่อไป